แล้วใช่ไหมเพราะว่าเธอเพิ่งโบกมือบ๊ายบายอำลาตำแหน่งไป

คราวนี้หลายคนก็กำลังกังวลใจอยู่ว่า
หมดสัญญาแล้วผู้ใหญ่จะดูแลต่อหรือเปล่า
แล้วน้ำตาลจะมีงานอะไรทำอีกไหมนั่นเอง
เพราะว่าถือว่าเป็นนางงามในดวงใจของใครหลายคนอยู่เหมือนกัน
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้วก็ส่งต่อไปให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วนะคะน้องน้ำตาลก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า
ยังไม่ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ทางกองประกวดค่ะ
แต่ยังคงมีสัญญาในด้านงานแสดงที่ต้องให้ทางกองประกวดดูแลเธออยู่
ส่วนทางผู้จัดการส่วนตัวของเธอก็ยังดูแลเธออยู่เหมือนเดิมค่ะ
ในส่วนของเรื่องงานก็คือเราหมดสัญญาของ๑ปีไปแล้ว
แล้วก็มีถ้าสมมุติทางกองมีงานมาให้ก็เราก็ทำเหมือนเดิม

กับทางกองยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยเพราะว่าอาจจะแบบว่ายุ่งเรื่องของการจัดเตรียมการประกวดนะคะ

คือสัญญาสัญญาการเป็นนักแสดงของเราเนี่ยยังมีต่อเนื่องอีกต่ออีกสองปี

แล้วทางผู้ใหญ่ได้มีบอกเราไหมครับว่าหลังจากนี้แล้วจะมีงานแสดงหรือมีอะไรให้เราไหม
ก็ยังไม่ได้ไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบค่ะ
เราก็น้องใหม่อะค่ะเราก็แบบไม่ได้แบบเชี่ยวชาญ
เราก็อาจจะต้องเก็บเกี่ยวเล็กน้อยไปก่อน
เพราะว่าถ้าตานจะแบบมาตู้มเดียวเพื่อแบบเป็นตัวนำตัวเด่นเลยเนี่ย

หลังจากนี้คือตันได้ไปคุยเรื่องเรียนมาแล้วค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบมีไปเขาเรียกอะไรไปประถมนิเทศกับมหาลัยใหม่ด้วยค่ะ
ก็เลยต้องโฟกัสเรื่องเรียนด้วยแล้วก็เรื่องงานด้วย

แต่ว่าแฟนนางงามไม่มีทางลืมน้ำตาลอย่างแน่นอนนะ

แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังสามารถติดตามผลงานของเธอได้
เป็นพิธีกรรายการหนึ่งเหมือนกัน

จะเป็นคู่แข่งกับเราหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามดูแล้วกันนะคะ
รับรองว่าผลงานในวงการบันเทิงรุ่งแน่นอน
แต่เธอก็เข้าใจตัวเองว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปของแบบนี้
ก็ลองเปิดโอกาสให้เธอพิสูจน์ตัวเองนะคะ